ทีนี้เนี่ยพอมีการฉีดวัคซีนไปผลข้างเคียงมันก็เกิดขึ้น
แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการออกมายืนยันนะครับว่าคนที่เกิดผลข้างเคียงมันเกิดจากเอฟเฟคของวัคซีนจริง
หรือบุคคลคนนั้นมีโรคประจำตัวอยู่ซึ่งบางคนก็ไม่ทราบว่าตัวเองมีโรคอะไร
อย่างผู้ชายคนนี้ไปฉีดวัคซีนมาปุ๊บเกิดอาการแขนขาอ่อนแรงหยิบของหล่นหยิบของหล่น
ก็ต้องพาเข้าไปสแกนสมองสแกนดูร่างกายว่าเป็นอะไร
ปรากฏว่าไปเจอว่าเขามีการเป็นเส้นเลือดในสมองตีบนะคุณผู้ชม
ทีนี้ก็เลยต้องตรวจเช็คให้มันรอบครอบมากขึ้น
บอกว่ากรณีผู้ป่วยคนนี้ที่มีภาวะแขนขาอ่อนแรง
หลังจากไปฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มแรกมาเนี่ย
ผู้ป่วยคนนี้เป็นผู้ชายอายุห้าสิบสองปีเป็นชาวอำเภอตะกัวทุ่ง

แล้วก็ไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลทะลังโดสแรก
หลังจากนั้นแขนขาเริ่มอ่อนแรงคุณผู้ชม
โรงพยาบาลทะหลางก็พบว่าเขามีภาวะหลอดเลือดในสมองตีบ
ก็เลยส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลพังงาตามสิทธิ์

ก็จึงต้องใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในการตรวจสอบ
แล้วก็วินิจฉัยโรคอย่างละเอียด
ขณะที่ผู้ป่วยเองก็บอกว่าเขามีความดันอยู่แล้ว

รับยาอยู่ที่โรงพยาบาลวัชิระภูเก็ตอย่างต่อเนื่อง

ก็ฉี่เสร็จปุ๊บขากลับเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับมา
สักพักหนึ่งเฮ้ยขาซ้ายเริ่มไม่มีแรง
ต้องต้องใช้ขาขวาในการเปลี่ยนเกียร์แทนคุณผู้ชมคิดสภาพสิฮะ
พอถึงบ้านเริ่มมีอาการปวดเมื่อยปวดศีรษะ
แขนเริ่มหยิบจับข้าวของไม่ได้
วันรุ่งขึ้นยี่สิบสี่พฤษภาคม

ก็ขี่รถไปทำงานได้แต่สายสายอ้าว
เริ่มมีอาการขาซ้ายอ่อนแรงเดินไม่ถนัดแล้วตอนนี้
หน้าชาแล้วพูดไม่ชัดแล้วปวดหัวมากขึ้นแล้ว
สุดท้ายต้องเอาตัวเองไปโรงพยาบาล
คุณหมอให้ตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า
แล้วก็ยังคงมีอาการขาซ้ายอ่อนแรงอยู่
แต่ว่าแขนซ้ายยังใช้งานได้ดีขึ้น

ตอนนี้อาการเริ่มดีขึ้นดีขึ้นแล้ว
ใครที่มีโรคต่างตรวจสอบตัวเองให้ดีครับ
คุณผู้ชมเตรียมความพร้อมก่อนจะไปฉีดด้วย

เพราะว่าแน่นอนฉีดเข้าไปแล้วมันก็อาจจะมีผลกระทบบ้าง
ไม่มากก็น้อยแต่ส่วนใหญ่แล้วทุกคนก็ปลอดภัยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะนะครับ ครับ